คนนี้ครับคุณผู้ชมครับ ที่ยาลาคือขึ้นโรงพัก ค่ะ
ขึ้นโรงพักเพราะว่าไปจอดรถในที่ที่ห้ามจอด รู้โวยโวยลั่นโรงพักเลย ครับ
นะครับคือวิจารณ์การทำงานของเจ้าหน้าที่
ถึงเข้าคุณเอาดูหมินไปอีกอันหนึ่ง โดนดูหมินเจ้าพนักงานไปอีก โอ้โห
พอไปตรวจสอบนะครับประวัติการใช้รถคันนี้ปรากฏว่า
มีใบสั่งจำนวนเท่ากับชื่อจังหวัดจังหวัดหนึ่งในประเทศไทยครับ
เฮ้ยร้อยเอ็ด ร้อยเอ็ดเหรอ ดูนะ ตรงนี้คือเขาบอกกรุณาอย่าจอด
ขวางทางประตู มีรถบรรทุก เข้าออก ซึ่งตรงนี้ จอดได้แต่พี่ไม่ไปจอดเพราะว่าจอดขวางประตูเขาแล้วใช่พี่ผมรู้ แล้วผมเห็นแล้ว
คุณคิดมั่งไหมว่าเออลอง ถามดู เนี่ย แล้วถ้าเกิดบอกว่าขอสักครั้งนะ ผมขอ แค่ ใบสั่ง พี่ถามว่าแค่ใบสั่งนี้คุณคุยกับเขาได้ แล้ว แล้ว แล้วแล้ว พี่พี่ แล้วพี่คิดไหม ว่ารถไฟออกได้ไหม
โอ้พี่พูดแบบนั้นก็ไม่ถูก
แต่ว่าก่อนจะดูเหตุการณ์เหตุการณ์ก็น่าสนใจ

ภูเก็ต สุพรรณ อ๋อ นะเออ

เอาร้อยเอ็ดใบก็เยอะแล้วใบสั่งอะ
คือผู้หญิงคนนี้อ้างตัวเป็นราชการเป็นข้าราชการจบกฎหมายมา
ก็ตำหนิตำหนิตำรวจจราจรที่ไปล็อก

เพราะว่าไปจอดอยู่ใกล้กับทางเลี้ยวกิดขวางการจราจร
เหตุเกิดช่วงเย็นเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมที่ผ่านมานะครับ
คือในคลิปก็จะเห็นว่าผู้หญิงคนนี้เข้าไปถามตำรวจที่ล็อกล้อรถของเธอบอกว่า
ทำไมล่ะครับเอ้ยทำไมล่ะคะสิเป็นผู้หญิง
ทำไมล่ะคะทำไมถึงเขียนใบสั่งนะ
ทำไมถึงไม่เขียนใบสั่งทำไมมาล็อกล้อแบบนี้
คือไปโรงพักลำบากรู้ไหมเนี่ยถ้าล็อกล้อเนี่ยนะ

แล้วเธอก็ยังไปถ่ายรูปรถคันอื่นด้วยที่จอดอยู่ในบริเวณเดียวกัน
แล้วถามว่าเนี่ยทำไมไม่ไปล็อกเขาด้วยล่ะ
นะครับโอ้โหตั้งคำถามต่างนานานะครับ
คือบอกเนี่ยเนี่ยก็จอดที่ห้ามจอดเหมือนกันใช่ไหม
ตำรวจจราจรท่านก็พยายามชี้แจงบอกว่าเหตุที่ต้องล็อกล้อ
เพราะว่ามีการร้องเรียนผ่านหนึ่งเก้าหนึ่งเลยนะ
แต่ผู้หญิงคนนี้ยังพูดตำหนิการทำงานของตำรวจ
ทำให้ตำรวจแจ้งข้อหาเพิ่มอีกหนึ่งข้อหาคือดูหมินเจ้าพนักงาน
นอกจากคดีจอดรถกิดขวางตามพรบจราจรแล้ว
แต่พอตำรวจเนี่ยคุณผู้ชมที่ผมบอกตอนต้น
แต่พอตำรวจไปตรวจสอบข้อมูลรถของผู้หญิงคันนี้
พบว่าเป็นรถเช่านะ เช่าจากบริษัทเอกชน อืม
แล้วค้างชำระใบสั่งถึงร้อยเอ็ดใบ
ก็ไม่แน่ใจว่าไอ้ร้อยเอ็ดใบถ้าเป็นรถเช่า
มันจะเกิดจากระหว่างเช่าของเธอทั้งหมดหรือเปล่า

ก่อนจะให้คนอื่นเช่าต่อต้องเคลียร์แล้วหรือเปล่า
คุณผู้ชมขอความรู้หน่อยนะครับ
ต่อมาผู้หญิงคนนี้ก็ไปกลับมานะ

มาแจ้งความดำเนินคดีกับตำรวจจราจร
นายนั้นน่ะนายที่ล็อกล้อของเธอเนี่ย
ในข้อหาโอ้โหเล่นแรงเลยนะ

เว้นการปฏิบัติหน้าที่จากกรณีที่
ไม่ไปล็อกล้อรถคันอื่นด้วย